ทีนี้มาดูเรื่องสะเทือนใจของคนรักหมาหน่อยค่ะ
คือเขาไปเจอแม่สุนัขเนี่ยมีคลิปหนึ่งที่โพสต์นะ
เป็นแม่สุนัขกำลังดมอะไรในกระสอบที่มันดิ้นดุ๊กดิ๊กอยู่
เปิดออกมาแล้วเจออะไรคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้ไออย่างใครเอามาปล่อยไออย่างอยู่ในนี้
เขาอยู่ที่เชียงใหม่เขาไปเจอแล้วก็มาโพสต์

แอนไปหาผักหวานป่ากับน้าสาว
เดินไปบนดอยสักพักนึงได้ยินเสียงหมาร้องเสียงดังเลยที่ป่าอีกฝั่งหนึ่ง

นึกเลยว่าจะเจอน้องหมาเนี่ยถูกจับยัดใส่กระสอบ
ตอนที่เธอไปเจอเธอก็ถ่ายคลิปไว้เธอก็บ่นไปบอกว่า
โอ้อย่างไผ่เอาหมามาปล่อยนะใครเอาหมามาปล่อยไว้แบบนี้

คุณแอนบอกว่าโอ้โหรีบแกะกระสอบดูน้องหมาออกมาหมดเลย

ค่ะแล้วก็ตอนนี้คุณแอนกับน้าสาว
ก็ช่วยกันเอาน้องหมามาไว้ที่สวนก่อนนะคะ
พอโพสต์ไปแล้วมีคนมาบริจาคอาหารน้องหมา
ช่วยดูแลรวมสิบสี่ตัวนะ

แล้วก็มีคนใจบุญเข้าไปบริจาคเยอะเลย

ก็นำสุนัขทั้งหมดไปฝากเลี้ยงที่บ้านของคุณยาย
เพราะว่าคุณยายเขาก็รักหมาเหมือนกัน

เพราะว่าคุณยายเขามีสามีเป็นชาวต่างชาติ
บอกว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงดูน้องหมาทั้งหมดนี้
ซึ่งก็ขอร้องเจ้าของสุนัขทุกคนนะคะ
ถ้าเกิดเราเลี้ยงเขาไม่ไหว
คือให้ไปหาบ้านต่อประกาศหาบ้านต่อ

อย่าเอามาใส่กระสอบแล้วไปทิ้งไว้กลางป่าแบบนี้
มัดไว้แบบนี้เดี๋ยวมันขาดอากาศหายใจ

นี่คือคุณยายที่รับเลี้ยงน้องหมาต่อนะคะ